คุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาไปทำความรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดสุราธานีท่านหนึ่งนะคะ
ซึ่งดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเอง
และหวังที่จะเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านมีรายได้และเป็นอยู่อย่างมีความสุขด้วยค่ะ
พื้นที่หนึ่งไร่รอบบริเวณบ้านของนางปัทมาฤทธิการผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ถูกทำให้เป็นสวนผักปลอดสารพิษโดยปลูกผักนานาชนิดค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้ามาศึกษาถึงวิธีการทำแปลงผักปลอดสารพิษ
ก่อนนำไปทดลองเพาะปลูกที่บ้านของตัวเอง
ปัธมาเล่าว่าแต่เดิมนั้นนะคะพื้นที่หนึ่งไร่นี้เคยเป็นสวนทุเรียนมาก่อน
แต่เธอเองต้องการให้ลูกบ้านเห็นประโยชน์ของเนื้อที่เพียงหนึ่งไร่
ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายค่ะ
จึงลงมือทำเป็นตัวอย่างโดยเริ่มจากการปลูกผักปลอดสารพิษ
เพื่อรับประทานเองก่อนและเมื่อได้ผลผลิตในปริมาณมาก
จึงนำไปขายสร้างรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ
หนึ่ง เพื่อต้องการเป็นต้นแบบให้กับชาวบ้าน แถวนี้เขาได้ดู
ดู การปลูกผักการมีถึงมีเนื้อที่เพียงไม่มาก
ก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ปลูกเป็นอาหารได้นะคะ
โดยเน้น เป็นผักปลอดสารพิษเน้นใช้สารชีวภาพใช้ปุ๋ยชีวภาพ
ใช้น้ำส้มฟันไม้ในการดูแลนะคะแล้วก็ใช้ปุ๋ยก็คือจากขี้ ปุ๋ยหมัก
โดยใช้คอกปุ๋ยปุ๋ยคอกใช้มูลสัตว์จากขี้หมูหลุม
โดยเราจะอุดหนุนในชุมชนใกล้เคียง ชุมชนเขามาซื้อต้นผักของเรา
เราก็ไปซื้อปุ๋ยคอกของเขาซื้อเนี่ยซื้อจากหมู่เจ็ด เขตต่อกัน
เราซื้อน้ำส้มฟันไม้จากหมู่แปดในตำบลขุนทะเลเหมือนกัน
เราจะเป็นเครือข่าย การปลูกผักปลอดสารพิษ
ภายในสวนผักปลอดสารพิษแห่งนี้นะคะจะมีทั้งชะอมมะเขือมะนาวพริกขี้หนูพริกไทยพริกผักหวานนะคะแล้วก็ถั่วพลูด้วย
นอกจากนี้นะคะยังแบ่งพื้นที่บางส่วนทำบ่อเลี้ยงปลาดุกแล้วก็เลี้ยงเป็ด
โดยทั้งหมดนี้ค่ะจะเน้นการผลิตเพื่อพออยู่พอกินและพึ่งพาตัวเองได้
ตามแนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนค่ะ